ตลอดตลาดมาแล้วจ้าที่นี่ไม่มี

สอยเดี๋ยวไปเช็คราคาซิว่าวันนี้มีอะไร

ต่อฟองทีนี้ไปเช็คราคาของปลากันบ้างดีกว่านะคะว่าปลาวันนี้ราคาเท่าไหร่ยังไงกันบ้าง
ปลานินแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมปลาทูนึ่งหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อเข่งนะคะ
ปลาสลิดสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ปลาช่อนอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม